คนเป็นแม่ใจสลายเลย
แล้วแม่ตั้งใจนะว่าเดี๋ยวจะเอาข้าวกลางวันไปให้ลูกชายได้กิน
แต่ตอนไปถึงคุณผู้ชมในคลองแห้งที่มันไม่มีน้ำแบบนี้เนี่ยนะ
สิ่งที่แม่เห็นต่อหน้าใจแทบสลาย
คือไฟมันลุกท่วมรถไถคันนี้ค่ะ แล้ว
ดูดีในนั้นมีร่างของลูกชายอยู่ในกองไฟนั้น
คือโดนเผาจนไหม้หมดเลยนะคะ
ตำรวจสพอำเภอจตุรัสที่จังหวัดชายภูมิเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีไฟไหม้อยู่กลางทุ่งนาที่บ้านโนนทอง

พอไปถึงเนี่ยก็เอารถน้ำมีหน่วยกู้ภัยสว่างคุณธรรม
อำเภอจตุรัสเนี่ยไปถึงพอไปถึงตรงนี้มันเป็นคลองที่มันแห้งแล้วอะค่ะ
แล้วสภาพคือมันมีย่าพวกแบบย่าแห้งเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลย
ก็เลยต้องช่วยกันฉีดน้ำดับไฟก่อน
ก็ใช้เวลาไม่นานถึงจะดับไฟได้
หลังจากนั้นก็ไปเจอรถคันนี้
จริงรถคันนี้มันเป็นรถสีฟ้านะคุณผู้ชม
ความที่โดนไฟเผาไหม้ไปหมดแล้วมันไม่เหลือสภาพของความเป็นสีฟ้าอยู่เลย
มันเกรียมแบบนี้ค่ะแล้วใต้รถเนี่ยมีร่างของคนตาย
คือสภาพเนี่ยคุณผู้ชมไหม้ครึ่งท่อนล่าง
ท่อนบนเนี่ยนะคะคือท่อนบนโดนไหม้
ครึ่งท่อนล่างเนี่ยคือยังเหลืออยู่ศพนี้คือนายวิโรธสิงลาอายุสี่สิบหกปี
ทีนี้สอบถามแม่ของผู้ตายแม่ก็ร้องไห้แทบจะขาดใจเลยค่ะ
บอกว่าลูกชายฉันเนี่ยนะขับรถไปทำไร่แม่ก็จะเอาข้าวไปให้
พอเอาข้าวไปให้เนี่ยไม่เจอลูกคิดว่าลูกไปอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
แต่พอมาดูในคลองที่น้ำแห้งเนี่ยไฟมันลุกไหม้ร่างลูกชายอยู่
เอาฟังคุณแม่เล่าหน่อยค่ะ มาฮอดนี่รถก็บ่เห็น เดี๋ยวมาเบิ่งแล้วมาเป็นยังสีฉันก็เลยหอ แล้วแล้วแล้วตอนแรกนี่ไฟไหม้เลย
ไปขับรถไถแล้วอาจจะเสียหลักตกลงไปในคลองที่น้ำแห้ง
แล้วพอรถไถมันทับร่างอะออกมาไม่ได้แล้วน้ำมันที่อยู่ในรถไถเนี่ย
มันก็เทออกมาทีนี้ก็เลยทำให้เป็นไฟลุกขึ้นมา

ญาติไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตแล้วก็จะนำศพของนายวิโรธ
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ